ช่วงที่ผ่านมาที่หาน้องยังไม่เจอเนี่ย

ทีนี้พอหาน้องเจอก็เหมือนกับเป็นการแก้บนนี่แหละค่ะ
พาไปดูที่สมุทรสาครกันก่อนนะคะคุณผู้ชม

ในอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย
เขาก็มีการจัดเลี้ยงทั้งอาหารคาวอาหารหวานจัดเลี้ยงฟรีตลอดทั้งวันเลยค่ะ
จุดตรงนี้เนี่ยคือที่หน้าบ้านของนางสุภาศรีนิเวศ

ที่ตำบลหลักสามถือว่าเป็นการแก้บน
เพราะว่าอดีตผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้บนบานกับหลวงพ่อโตวัดหลักศรีราชสโมสร
ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำคลองดำเนินสะดวก
จะจัดเลี้ยงอาหารให้กับชาวบ้านในพื้นที่เพื่อทดแทนไง
ที่ไม่สามารถที่จะนำอาหารไปช่วยเลี้ยงเจ้าหน้าที่ทีมปฏิบัติงาน
ที่ช่วยเหลือน้องหมูป่าได้
แล้วก็บอกด้วยนะคะบอกว่าอยากขอบคุณทุกคนเลยที่มีส่วนในการช่วยเหลือเด็ก
แล้วก็หนึ่งในทีมช่วยเหลือครั้งนี้เนี่ยนะ
มีคนบ้านแพ้วไปช่วยเหลือด้วยเหมือนกัน
นอกจากเลี้ยงอาหารแล้วค่ะก็มีการจุดประทัดหนึ่งหมื่นนัด
แล้วก็ถวายทองคำเปลวอีก หนึ่งพัน แผ่นด้วยนะคะ
อ่าจากที่สมุทรสาครแล้ว
ไปดูนครศรีธรรมราชกันบ้าง
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นกลุ่มนักวิ่งในพื้นที่เขาร่วมกันแก้บน
ก็คือวิ่งรอบอนุสาวรีย์วีรไทย อยู่ในค่ายวชิราวุธ หรือว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะเรียกว่าพ่อจ่าดำ
ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่ชาวบ้านชาวนครศรีธรรมราช
รวมถึงทหารกองทัพภาคที่สี่เนี่ยเคารพสัทธามากเลยค่ะ
นักวิ่งกลุ่มนี้เขาก็บนบานต่อพ่อจ่าดำ
บอกว่าถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่เจอน้องแล้ว
จะมาวิ่งแก้บน ร้อยสามสิบ รอบ
ก็คือ สิบสามนี่แหละ แล้วก็บวกศูนย์ไปด้วย
เป็นร้อยสามสิบรอบแล้วก็เลือกวิ่งในวันอังคารด้วยนะ
เพราะวันอังคารเขาเชื่อว่าเป็นวันที่
การแก้บนจะสำริดผลตามความเชื่อนั่นเอง
บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นก็ไม่ต่างจากที่จังหวัดชายนาฏเลยนะคะ
แล้วก็มาพร้อมกับโค้ชมากับชาวบ้าน

วิ่งแก้บนแบบนี้เลย
ขึ้นแล้วก็ลงบันไดบริเวณหน้าองค์พระใหญ่
ที่วัดปฐมเทศนาอรันวาศี
เห็นเด็กใส่ชุดบอลชุดกีฬามาแบบนี้
โหนึกถึงน้องทั้งสิบสามคนเลยนะ
ใช่อยากให้น้องแข็งแรง แล้วมาวิ่งแบบนี้

นี่ค่ะแล้วก็บนไดตรงนี้มี๑๔๕ขั้น
ทุกคนต้องวิ่งเก้ารอบ

โอ้โหวิ่งขึ้นลงบันไดครั้งนี้เนี่ยทั้งหมด สองพันหกร้อยสิบ ขั้น

เด็กก็ยังตัวจิ๋วอยู่ทั้งนั้นเลยน้องก็ทำได้
เพราะว่าน้องก็มีการฝึกมาแบบแข็งแรงเนี่ย
ดูสิเราถ่ายภาพเป็นโดรนมุมสูงให้
เห็นว่าโอ้โหทุกคนก็ตั้งใจนะคะ
โค้ชวิสิตมากสิงห์ก็บอกว่ามีการบนบาน
แล้วก็โค้ชทั้งสิบสามชีวิตปลอดภัย
ทีนี้พอรู้ตั้งแต่ช่วงค่ำของวันจันทร์
ทุกคนปลอดภัยแล้วโค้ชบอกดีใจมาก
แล้วก็เด็กในทีมก็รู้สึกดีใจมาก
ก็เลยรีบมาแก้บนแล้วบอกบอกด้วยนะคะ
บอกว่าจากนี้ไปก็ขอให้ทีมกู้ภัย
ทำงานได้สะดวกราบรื่นขึ้นแล้วก็ปลอดภัยทุกคน